คือข่าวนี้เขาเป็นขโมยแบบไหน

เข้าไปในร้านนะคุณไปขโมยของเท่านั้นไม่พอ
นอนค้างที่ร้านนั้นน่ะหนึ่ง คืน แล้วพอตอนเช้าก็เนียนค่ะ เอา ครับ
เดินออกมาเหมือนเป็นลูกค้า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดกันหน่อยละกัน
เนี่ยกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะผู้ชายเสื้อดำที่เราวงเอาไว้เนี่ย
เขาสะพายกระเป๋าเป้แล้วใส่หน้ากากอนามัยใส่แมสปิดหน้า
ก็ขายพวกเครื่องสำอางต่างที่เชียงใหม่
ขึ้นไปด้านบนคือมันมีหลายชั้น
แล้วก็ทำเนียนค่ะเหมือนกับซื้ออะไรต่างเหมือนกับลูกค้าเลย
แต่ดูสายตาเขาสิเขาสอดสายเหมือนกับมองกำลังหาของ
แล้วมีอุปกรณ์คือมีไฟฉายอยู่ด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ
แล้วทีนี้ค่ะเจ้าของร้านก็คือนายสุภกิจกิตพิชยกุล
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่
บอกว่าเนี่ยมีคนร้ายเข้ามามาขโมยของในร้าน

ทีนี้ตำรวจค่ะเดินทางมาตรวจสอบ
แล้วก็จากการสอบสวนพนักงานก็บอกว่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ช่วงเช้าประมาณ แปดโมงสิบห้า นาที
พนักงานเดินเข้ามาจะทำงานในร้าน
แล้วก็เจอผู้ชายคนนึงลักษณะเหมือนแบบนี้เลย

ท่าทางของผู้ชายที่เดินสวนมาเนี่ยมีพิรุษ

ทีนี้ผู้จัดการร้านก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูนะคะ
ปรากฏว่ากล้องในร้านถูกถอดสายออก
ตำรวจก็เลยต้องไปตรวจสอบการบันทึกย้อนหลัง
ก่อนที่จะมีการถอดสายกล้องออกเนี่ย
ปรากฏว่าก็เจอผู้ชายคนนี้เสื้อดำสะพายเป้
เข้ามาในร้านปนกับลูกค้า
ในช่วงสักประมาณช่วงเย็นของวันที่ สิบเก้า
ช่วงประมาณห้าโมงสี่สิบเจ็ดนาที ตอนนั้นร้านใกล้จะปิดแล้วครับ
แล้วเขาก็เดินสำรวจชั้นต่างแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่าก็ขึ้นไปชั้นสองชั้นสามชั้นสี่

ชั้นสามเป็นห้องบัญชีกับห้องคอนโทรลระบบกล้องวงจรปิด
แล้วเขาก็มาถอดสายออกมาขโมยทรัพย์สินไป
ล่าสุดเนี่ยนะคะตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่
แล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจับได้แล้วค่ะ
คือนายสรรเพชรพิเชษวงศ์หรือว่านายแอด
อายุสามสิบหกปีเป็นชาวพยาว
จับได้ที่หน้าสพเมืองเชียงใหม่เลย
แล้วเจอของกลางคือเงินสดแปดร้อยบาท
มีกางเกงยีนลีหนึ่งตัว
คนนี้ค่ะผู้ชายเสื้อดำที่นั่งอยู่เนี่ย
เบื้องต้นก็รับสารภาพนะว่าผมเคยทำงานอยู่ที่ร้านนี้
ผมก็เลยรู้หมดเลยทุกซอกทุกมุม
แล้วผมเพิ่งได้รับการอภัยโทษมาสี่วัน
ผมก็เดินทางมาก่อเหตุที่ร้านนี้

ลักทรัพย์ในเคหสถานเวลากลางคืน
เดี๋ยวนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่แหมใจเย็นจริงนอนค้างในร้านคืนหนึ่ง คุณผู้ชม